เฉลวคือเครื่องหมายอย่างหนึ่งทำจากตอกถัดกันเป็นมุมสามแฉกเป็นรหัสมงคล
เหมือนยันศักดิ์สิทธิ์ป้องกันคาถาอาคมหรือพูดผีปีศาจ
แพทย์แผนโบราณปักเฉลวในปากหม้อยาต้มเพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายมาทำให้ฤทธิ์ยาเสื่อม
เฉลวยังใช้ในพิธีสู่ขวัญข้าวเมื่อข้าวตั้งท้องเพื่อบูชาแม่โพสพ
ซึ่งเป็นประเพณีในล้านนาและในภาคตะวันออกของไทย
และใช้ในพิธีสืบชะตาทำบุญบ้านหรือแขวนไว้ทางประตูเข้าบ้าน
เพื่อกันสิ่งชั่วร้าย ในอดีตใช้เฉลวแขวนหรือปักไว้กับเสาในที่ซึ่งเห็นได้ง่าย
แสดงเขตที่ต้องเสียภาษี
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน